รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า

เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก เก้าหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หก
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ระวังรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกไปแล้วนะฮะ
บางส่วนก็กังขาว่าเอ๊ะทำไมรางวัลที่หนึ่งของงวดหนึ่งพฤศจิกายน
ที่ผ่านมาเนี่ยสลากกินแบ่งรัฐบาล ไปเหมือนกับงวดสิบหกตุลาคม
ตัวเลขหกตัวเนี่ยเหมือนไปห้าตัวต่างแค่เลขหน้า
แค่เลขเก้ากับเลขหกเท่านั้น ทางผู้บริหารของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ออกมายืนยันออกมาชี้แจงยืนยันว่าโปร่งใส ไม่มีหรอก
ล็อกตัวเลขล็อกหงล็อกหวยมันก็เป็นไปตามหลักของความน่าจะเป็นที่โอกาส
จะเกิดขึ้นได้มันก็ได้นั่นแหละนะฮะแต่คนก็ยังเอ๊ะแหมแต่มันรางวัลที่หนึ่งนะ
มันตั้งหกตัวแล้วเหมือนกันตั้งห้าตัวท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวคุยกันเรื่องนี้หน่อย
จะได้เป็นประเด็นต่อเนื่องไปด้วยว่าเออแล้วตกลงแล้ว เรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะ
การขงการขายรายได้ต่างเนี่ย คือมันสามารถเอามาใช้หมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
ได้อย่างจริงจังมากน้อยขนาดไหนแต่ว่าเรื่องการล็อกไม่ล็อกอย่างไรเนี่ย
ตัวเลขทางสถิติความจริงแล้วเนี่ยโอกาสมันเกิดขึ้นได้ ง่ายหรือว่ายากยังไง
เดี๋ยวจะคุยกัน เดี๋ยวโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
จะมาพูดคุยด้วยแม่ค้าขายลอตเตอรี่ด้วยแต่อยู่กับผมในรายการ
ผมเชิญมานะฮะท่านเป็นอาจารย์ที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิศนุวงศิลศิริกุลนะครับ
ท่านเป็นอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ

อาจารย์ศึกษาเรื่องนี้เลยเหรอฮะเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่ครับศึกษามานานแล้วครับศึกษามาตั้งแต่ปีสี่หกแล้วครับ

คืออย่างนี้ครับในตอนนั้นเนี่ยศึกษาที่ร่วมศึกษาเนี่ย
ศึกษากับทีมของทางอาจารย์จุฬานะครับ
แล้วก็เราศึกษาในนามของศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันนะครับ
แล้วก็ศึกษาในเรื่องของอุตสาหกรรมการพนันทั้งหมดนะครับ
แต่สำนักสลากกินแบ่งนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง
เราก็ทำงานศึกษามาโดยตลอดก็เพื่อจะดูว่า
เราจะมีวิธีการแก้ยังไงในเรื่องของปัญหาสลากแพง

เพราะว่า ผลประโยชน์เนี่ยหรือว่ามูลค่ามหาศาลมากนะครับ
ที่มันหมุนเวียนอยู่ในอยู่ในไอ้วงการของสลากกินแบ่งรัฐบาล
ผมอยากจะยกตัวอย่างง่ายๆครับคุณภาคภูมิครับว่า
ในแต่ละงวดเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อย ล้านฉบับใน หนึ่ง งวด ครับ
ถ้าขายกัน ผู้ค้ารายย่อยที่รับสลากมาเนี่ยสลากเขาจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม
กลุ่มพวกสลากสลากการกุศล ก็จะประมาณ หกสิบเก้า บาทกว่า
แล้วก็ถ้าเป็นสลากทั่วไปเนี่ยจะประมาณ เจ็ดสิบ บาทนิดๆเราก็ตีกลมๆว่าเป็น เจ็ดสิบ บาท
ถ้ามาขายตามปกติเนี่ยคือ แปดสิบ บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ค้ารายย่อยเนี่ยจะได้กำไร สิบ บาท
นั่นก็แปลว่าในร้อยล้านฉบับเนี่ยจะต้องมีเงินที่กระจายสู่ผู้ค้ารายย่อยเนี่ยคือพันล้าน ในหนึ่งงวด
ในหนึ่งงวดเดือนหนึ่งก็ สองพัน ล้าน อ่า
นี่เราคิดประเมินการขั้นต่ำเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการขายสลากเกินราคา
ถูกไหมครับ แต่นี่คือขั้นต่ำก็คือ หนึ่งพัน ล้านบาทต่องวด
ถ้า หนึ่งพัน ล้านบาทเนี่ยมันถูกกระจายเอาไปว่า สองพัน ล้านบาทต่อต่อเดือนเนี่ย
ถ้ามันถูกกระจายอยู่ เอ่อเป็นการกระจายรายได้อย่างปกติในระบบเศรษฐกิจเนี่ย
ผมเชื่อว่าเงินมันจะหมุนเวียนและมันจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มหาศาล
แต่ในความเป็นจริงณตอนนี้เนี่ยเงินเราพูดกันขั้นต่ำว่า สองพัน ล้าน
ซึ่งจริงมันมากกว่านั้นเนี่ยมันไปกระจุกตัวอยู่กับกลุ่มเป็นบางกลุ่ม
มันไม่ได้มันไม่ได้ถูกการกระจายกลับมายังผู้ค้าสลากรายย่อยอย่างแท้จริง
เดี๋ยวจะไปลงลึกปัญหาตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะชวนอาจารย์คุยเพราะอาจารย์บอกอาจารย์ศึกษาเรื่องหวยใต้ดินด้วย ครับ
ถ้ามันมาอยู่บนดินจริงๆเนี่ยมันจะทำรายได้ขึ้นมาเนี่ยมากน้อยขนาดไหนแต่อาจารย์ขอตรงนี้ก่อน ครับ
อาจารย์งวดที่ผ่านมาหนึ่งพฤศจิกายนอาจารย์เห็นตัวเลขแล้วแล้วพอเขาบอกอุ้ยมันเหมือนกับสิบหกตุลาคมเลยต่างกันแบบแค่ตัวเดียวเองอะ
ผมเองเนี่ยเคยเล่าจากประสบการณ์นะครับ

การเลือกอีกเวลาออกแต่ละหลักว่าแต่ละคนจะออกหลักไหนก่อนจะต้องหมุนหลักไหนก่อนหมุนหลักไหนก่อนด้วยนะครับคือคือไอ้เลขศูนย์ถึงเลขเก้าเนี่ย เขาจะมีไว้หลายชุด ใช่ครับ เหมือนชุดลูกบอลนะฮะที่ออก ฮะ อ่า ซึ่ง จะต้องไปเลือกก่อน เขาใช้วิธีไหนเลือกว่าว่าจะเอาชุดไหนเอาไป แล้วก็เอาชุด นี้ไป ครับ ก็จับฉลากสุ่มเลือกฮะ จาก จากจากเขาเรียกอะไรฮะจากผู้แทน

มันคือคนหมุนอีกซึ่งถ้าเป็นรางวัลเดียวก็โอเคมันก็หมุนครั้งเดียวแต่ถ้าเป็นรางวัลที่มันมีหลายรางวัลเนี่ยตัวเลขมันก็สมมุติขัดหมุนครั้งที่๑เนี่ยมันเป็น๑๒๓๔๕๖ตัวเลขมันก็ยังคงค้างอยู่อย่างนั้นพอหมุนครั้งที่๒เนี่ยคนก็เดินสลักแล้วก็การหมุนมันก็คือหมุนต่อเนื่องไม่ใช่ว่ากลับมาที่
ล็อกหรือไม่ล็อก แต่ว่าเท่าที่ผมมีประสบการณ์ที่เข้าไปดูแล้วผมคิดว่าโอกาสของการล็อกเลขเนี่ยมันน่าจะยาก ยิ่งถ้าเกิดไปเทียบกับประสบการณ์ที่เคยไปดูที่ทางมาเลเซียและก็สิงคโปร์ออกรางวัลลอตเตอรี่ในลักษณะแบบนี้แต่ของเขาจะเป็นลอตโต้
มีสองสามบริษัทที่เขาให้บริการพวกนี้คือเขาก็แทบจะไม่ไม่ได้มาถ่ายทอดเลยครับ
เขาก็หมุนของเขาอยู่ในบริษัทแล้วก็ออกมาบอกว่าเนี่ยของบริษัทเขาเนี่ย
ถ้าใครซื้อของบริษัทเขาเนี่ยเป็นรางวัลอย่างนี้ อ๋อเขามีหลายเจ้า
ครับเขามีสองสามเจ้าณตอนนั้นนะฮะ ตอนนั้นนะ ณตอนนั้น
แล้วของ ก็หลายปีอยู่แต่ผมคิดว่ามันยังไม่น่าเปลี่ยนนะฮะ
แต่ของเราเนี่ยจะมีขั้นตอนแบบโอ้โหละเอียดยิบ ใช่
เราก็เริ่มเปลี่ยนมาตั้งแต่สมัยตักใช่ไหมฮะตักแล้วก็มาเป่าลม อืม
ตักเนี่ยก็คนก็มองว่ามันมีการไปมองเห็นกันได้
บางทีอาจจะใช้สีอะไรสีสะท้อนแสงหรืออะไรอย่างนี้
ให้มันดูเด่นกว่าคนอื่น ได้ กรรมการที่แบบ
หรือเจ้าหน้าที่ที่ไปตักขึ้นมาบางทีแบบมันก็มีสมัยก่อน

ก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรเป่าลมใช่ไหม
มันก็มีการพูดกันว่าเป่าลมเนี่ยบางทีลูกบอลในแต่ละลูก
น้ำหนักอาจจะไม่เท่ากัน ถ้าลูกที่อยากจะล็อก
อาจจะต้องเป็นลูกที่ไหนหนักกว่าเบากว่าอะไร
เพื่อจะได้ให้ลูกนั้นออกมาหรืออะไรก็ว่ากันไป
เปลี่ยนอีก ตอนนี้เป็น หมุน ใช่ครับ ตอนนี้เป็นแบบหมุนแบบ
ใช้ใช้มือคนถูกไหมฮะ แล้วมันก็
มันก็ก็โผล่เป็นตามเลขหลักตามนั้นแล้วก็ลูกออกมา
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าโอกาสที่จะล็อกเลขเนี่ย
ผมคิดว่ามันค่อนข้างยากจากประสบการณ์ที่เราเห็น ครับ
ไม่ได้ง่ายอย่างนั้น แบบวิวัฒน์ ไม่ได้ง่ายอย่าง
อะไรนะหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หกเอาให้เหมือนกันเลยนะกับ
สิบหกตุลาคม ต่างแค่เลขหน้าไม่ไม่ง่าย
ก็เป็นแค่ความบังเอิญผมผมด้วยประสบการณ์ของผมนะฮะ
แต่ผมไม่ได้การันตีว่าล็อกหรือไม่ล็อกนะฮะ อาจารย์เป็นนักเศรษฐศาสตร์ด้วย
ครับโดยโดยหลักของตัวเลขแบบเนี้ยความบังเอิญมันเกิดขึ้นได้มากน้อยขนาดไหน
ก็มีการคำนวณกันเยอะครับว่าหมายถึงว่าจะถูกรางวัลอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าเอาถ้าเอาตรงนี้ก่อนที่ว่ารางวัลที่หนึ่งของงวดหนึ่ง
มันจะไปเหมือนกับรางวัลที่หนึ่งของงวดอื่น

คือเราเคยแต่คำนวณว่าโอกาสที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
มันก็คือหนึ่งในล้าน ใช่ไหมครับ
เพราะมันมีหกหลักมีสิบตัวเลขในหกหลัก
ไม่ใช่ครับมันมันมันมันหมายความว่าความน่าจะเป็นที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ในในในครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับในการหมุนหนึ่งครั้งนี้ก็คือ
จำนวนสลากเนี่ยเขาเขาพิมพ์มามันอาจจะมีซ้ำมีอะไรได้ถูกไหมครับ
แต่ว่าโอกาสของการถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เนื่องจากว่ามันมีอยู่สิบตัวเลข ต่อหนึ่งหลัก
แล้วมันมีทั้งหมดหกหลัก เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นโอกาสคือหนึ่งในล้าน
แต่ถ้าเกิดโอกาสถูกเลขท้ายสองตัว ก็คือหนึ่งหลักมันมีสิบตัวเลขเหมือนกัน
แต่มันมีสองหลักเพราะฉะนั้นก็เป็นหนึ่งในร้อยในลักษณะแบบนี้
แต่ถ้าเกิดเป็นเลขท้ายสามตัวปัจจุบันมันมีสี่รางวัลถูกไหมครับ
คือท้ายหน้าแล้วก็ท้ายหลัง อย่างละกี่รางวัลอย่างละสองรางวัลใช่ไหมฮะถ้า
มีเลขหน้าสองตัวเออเลขหน้าสามตัวกับเลขท้ายสามตัว อย่างอย่างละสอง สองรางวัลหรือสาม อย่างละสองถูกไหมฮะ
เพราะว่าหมุนสองครั้ง เพราะฉะนั้นก็เป็นสี่ สี่รางวัลถูกไหมครับ
มันก็จะเป็นสี่ต่อสิบยกกำลังสามครับ เพราะมันเป็นสามหลักก็พัน
ก็สี่ในพัน ใช่ไหมฮะ ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ว่า รางวัลที่หนึ่งของงวดนี้ เหมือนกับรางวัลที่หนึ่งของงวดที่ผ่านมาเลยเนี่ย
อันนี้ผมคิดว่ามานั่งคิดเป็นความน่าจะเป็นเนี่ยมันอาจจะมันคงคิดได้
แต่ผมคิดว่ามันแทบไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปกินอย่างนั้นนะมันมันมัน
ผมคิดว่ามันเป็นแค่ความบังเอิญนะครับ มันเป็นแค่ความบังเอิญ
มันก็เกิดขึ้นได้ ครับมันทุกอย่าง
ก็ตัวเลขมีอยู่ศูนย์ถึงเก้าแล้วหมุนยังไงมันก็มีโอกาสที่จะเกิดได้
มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่บางทีงวดที่แล้วออก ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สมมุติอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วงวดนี้จะออกศูนย์ศูนย์ศูนย์อีกมันก็มีความเป็นไปได้
มันก็เป็นเพราะตัวเลขมันมีอยู่ศูนย์ถึงเก้าครับ

ใช้คนหมุนมันก็มีโอกาสที่มันจะซ้ำกันได้

คนอาจจะฮือฮาหน่อยเพราะว่ามันมันเป็นรางวัลที่หนึ่งแล้วมันมีหลายตัว

ใช่ครับมันก็เป็นความบังเอิญ
ด้วยประสบการณ์ที่ผมไปไปไปดูการ

ผมยังเชื่อว่าโอกาสล็อกเนี่ยมันมันค่อนข้างยากมากค่อนข้างยากมาก
แล้ววันนั้นที่เขาฮือฮากันอาจารย์รู้สึกฮือฮาไปด้วยไหม

ผมเองยังต้องไปนั่งค้นดูเลยว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นหรอเพราะผมยัง

ผมก็ยังตอนแรกผมยังไม่ค่อยเข้าใจก็ไปนั่งค้นข่าวดูทีหลัง
แล้วตอนแรกผมก็ไปเข้าใจว่าเลขสุดท้ายด้วย
คือถ้าใครมีอยู่แล้ว จากเลขหกเปลี่ยนเป็นเลขเก้าเนี่ย

คุณจะถูกรางวัลที่หนึ่งทันทีสำหรับงวดที่ผ่านมา ครับ
เพราะว่ามันเหมือนกับงวดเมื่อสิบหกตุลาคม
ใช่ไหมอาจารย์คือคือถ้าในส่วนของ มาเลเซียที่อาจารย์เล่าให้ฟังอะ

มาถึงก็คือแค่ มาถึงแล้วก็เหมือนหมุนกงล้อ
แล้วก็ตัวเลขออกมาก็จบแล้วก็ชูแค่นั้นเองครับ
แล้วก็คนก็ไม่ได้เยอะไม่มีการถ่ายทอดด้วยนะฮะ
ใครอยากสนใจก็เข้าไปดูในบริษัทเขาแค่นั้นเอง
แล้วก็เขาก็เหมือนกับอาจจะเป็นบริษัทแม่แล้ว

ก็ดูถ่ายทอดจากจากตัวตัวบริษัทแม่มาที่เท่านั้นเองก็
เหมือนถ่ายทอดวงจรปิดของเขามาแค่นั้นเองฮะ
แต่เขาก็ออกสดสดใช่ไหม ออกออกสดสดออก

แต่หมายความว่าไม่ได้ ถ้าผมเข้าใจผิดเนี่ย
ตอนออกรางวัลเนี่ยจะไม่ได้ออกมาในทางทีวีช่องหลักด้วยซ้ำไป
แต่ว่าพอเป็นช่องหลักเนี่ยเขาก็อาจจะมีตัววิ่งบอกว่าเนี่ย

เหมือนเป็นสองตัวบ้างสามตัวบ้างอะไรของเขา
แล้วก็ไปขึ้นรางวัลของบริษัทนั้น
เราดูมานานมากแต่ผมคิดว่ายังไม่น่าจะเปลี่ยน
ซึ่งตอนนั้นที่ไปดูงานยังยังได้คุยคุยกับทาง ทีมงานที่ไปดูงานด้วยกัน
ทีมงานวิจัยด้วยกันบอกว่าโอ้โหการออกของของมาเลเซียกับของสิงคโปร์
นี่คือเรียกว่าถ้าจะล็อกนี่ล็อกง่ายกว่า
มันไม่ได้เป็นที่น่าสนใจเท่ากับของ ของ นี่เลยฮะของไทยเลยฮะ
เช่นเดียวที่อังกฤษก็ง่ายนะฮะเขาก็แค่คนก็มารู้ผลตอนแค่เหมือนตัววิ่งในรายการใดรายการหนึ่งอะไรอย่างนั้น
ของเราเนี่ยขั้นตอนละเอียดของเรานี่ละเอียดแล้วก็มีการถ่ายทอด
สมัยก่อนของเราเนี่ยยังยังถ่ายทอดเฉพาะเรื่องของอันนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ว่าผมผมเคยมีโอกาสได้ ได้ไปดู ได้ไปที่สเปนแล้วไปดูการออกรางวัล
แต่ไม่ได้ดูสดนะฮะดูการถ่ายทอดเนี่ย
ผมก็เลยเอาอันนั้นกลับมาบอกทางสำนักงานสลาก
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาได้ปรับตามหรือเปล่าแต่คือดูจากตอนนี้ก็ดูคล้ายๆว่าจะใช่ก็คือ
ผมว่าอย่างที่สเปนเนี่ยเขาไม่ได้ออกรางวัลอย่างเดียวนะเขามีการถ่ายทอดจริง
แต่ว่าเขาจะมี ละครหรือเขาจะมีรายการเกมโชว์หรือเขาจะมีอะไรที่เป็นการสอนไปในตัวว่าอย่าเล่นการพนัน
ในช่วงของการออกรางวัลเช่นเป็นละครหรือเป็นอะไรเป็นช่วงเกมโชว์หรืออะไรก็สุดแต่
แล้วก็จะกลับมาเป็นออกรางวัลแล้วก็จะกลับไปเป็นละครอีกแล้วก็กลับมาเป็นออกรางวัล
แล้วคือต้องการจะบอกว่าอย่าอย่าอย่าไป มัวเมากับการพนันหรือว่าการเสี่ยงโชคอะไรอย่างเงี้ยครับ

ใช่ครับซึ่งผมดูช่วงนี้ผมก็มีความรู้สึกเหมือนว่าบางช่องก็จะมีการออก ออกเป็นเหมือนเป็นละครหรือเป็นอะไรหรือเปล่าใช่ไหม
ผมก็ตามดูบ้างอะไม่ได้ไม่ได้ดูมันทุกงวดนะฮะดูบ้างผ่านๆว่าเอ๊ะมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงแล้วบ้างครับ
อาจารย์ในเชิงสถิติเนี่ยอย่างทุกงวดมันจะมีว่าเลขสองตัว เลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวก็แล้วแต่อุ้ยเหมือนทะเบียนรถนายกเลย อุ้ยตรงกับวันเกิดคนนั้นคนนี้วันสำคัญแบบนั้นแบบนี้หรือมีตัวเลขอะไรก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ในเชิงสถิติในทางสถิติ มันก็คือเรื่องปกติ ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติแหละครับ ในทางสถิติแต่ก็ ผมก็เห็นว่านายกทุกท่านก็ให้เลขทุกครั้ง เพราะนายกท่านหนึ่งก็มีรถตั้งหลายคันแล้วมันก็มันก็คงจะไปแจ็คพอตกันสักครั้งอย่างผมจำได้อย่างยุคของคุณยิ่งลักษณ์ก็หลายรอบอยู่ มาของท่านประยุทธ์ก็หลายรอบอยู่ ก่อนหน้านั้นคุณทักษิณหรือไงผมก็ว่าก็น่าจะหลายรอบอยู่ ใเพราะทุกคนล้วนแต่ออกไปปฏิบัติ ภารกิจช่ แล้วก็ผมเข้าใจว่าพอตัวเลขมันออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเอาผลที่ได้
ที่มันดังๆอยู่ที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะฮะ เดี๋ยวมันก็ต้องถูกสักเลขหนึ่งละไป match กับสักเลขหนึ่งได้ อย่างน้อยที่สุดอย่างน้อยก็ต้องไป match กับอายุของคนที่สูงวัยหรือคนที่มีชื่อเสียงแล้วเสียไปหรืออะไรก็สุดแท้แต่มันต้อง match ได้สักอย่างหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่จำ
ถามว่าสำนักงานสลากจะล็อกเลขไปทำไม เพราะว่าสลากที่สำนักงานสลากพิมพ์ขึ้นมาร้อยล้านฉบับเนี่ยสำนักงานสลากขายขาด อืม

เขาจัดสรรอยู่แล้วก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินรางวัลในแต่ละงวด
ถูกไหมครับแล้วพิมพ์ที่สลากที่พิมพ์ออกมาก็คือ
ก็คือเขากันไว้อยู่แล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละงวดเนี่ย

เพราะฉะนั้นเนี่ยจะล็อกเลขไป
ผมไม่เข้าใจว่าสำนักงานสลากจะทำไปเพื่ออะไร
และอีกอย่างหนึ่งต่อให้ ไม่มีคนซื้อ
แต่คนที่ได้โคต้าไปแล้วขายไม่หมดเขาก็ถูกรางวัลอยู่ดี
ก็ถูกรางวัลแล้วเขาก็รับรับภาระไอ้

เขาก็ต้องรับภาระไปถ้าถูกรางวัลก็เป็นความโชคดีของเขาไป
ถ้าล็อก ล็อกเพื่อ เพราะว่าสำนักงานสลากขายขาดอยู่แล้วไงฮะ
เพื่อให้คนที่รู้ไว้ล่วงหน้าแล้วไปหาซื้อมาแล้วถูกกันเอง
ก็ต้องไปกว้านหาซื้อมาอย่างนี้หรอ
ก็ผมถึงบอกว่ามันไม่มีตรรกะที่จะไปรองรับว่า

แต่อย่างที่ผมบอกนะครับผมไม่ได้มีหน้าที่มามา
แต่ผมมองในแง่ของตรรกะในแง่ของข้อมูลที่เราศึกษาว่า
มันน่าจะย้อนย้อนกลับมาย้อนถามว่า

เมื่อเขาขายสลากแบบขายขาด
รายได้ที่เขาได้เขาได้แน่นอนอยู่แล้ว
ทีนี้ รายได้ในส่วนของ คนขายที่ได้โคต้าไป

ความจริงแล้วเงินในหมุนเวียนระบบเศรษฐกิจ
ของการขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยมันควรจะหมุนเวียนแบบไหนอะไรยังไง
เรียนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาได้ครับ
แล้วจะถามเรื่องหวยใต้ดินด้วย

มีการศึกษาใช่ไหมฮะการศึกษาว่ารายได้ของหวยใต้ดินเนี่ย
ถ้ามันมาอยู่ในระบบจริงแล้วเนี่ย
มันจะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจอีกเท่าไหร่
เดี๋ยวอีกสักครู่กลับมาครับท่านผู้ชมครับ

ท่านผู้ชมครับ อาจารย์วิศนุ
จากทางคณะเศรษฐศาสตร์ของมรังสิตเนี่ย
อาจารย์ศึกษาเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล

แล้วก็เรื่องของหวยใต้ดินด้วยนะฮะ

คือในเรื่องของรายได้ของการ
อยู่ในระบบของสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย

รายได้ในหมายถึงช่วงกำไรที่ผมบอกใช่ไหมครับครับ

โดยทั่วไปเราคิดกลมๆว่าสลากที่
สลากแต่ละใบที่สำนักงานสลากขายออกมาให้กับผู้ขายรายย่อยเนี่ย
ก็คือ เจ็ดสิบ บาท เราคิดกลมๆนะฮะ
แล้วก็ถ้า สลากใบนั้นเนี่ยแต่ละใบเนี่ยถูกขายไปในระบบ
แล้วก็ขายตามราคาที่กำหนดก็คือขายแปดสิบบาท
นั่นก็แสดงว่าจะมีกำไรอยู่ สิบ บาท
ในร้อยล้านฉบับก็คือพันล้านในแต่ละงวด
เดือนหนึ่งเนี่ยคือ สองพัน ล้าน ปีหนึ่งคือ สองหมื่นสี่พัน ล้าน
ถูกต้องไหมครับว่ามันมี สิบสองอ่าสิบสอง เดือนเดือนละก็ ยี่สิบสี่ งวด
พูดง่ายๆ อะไรนะฮะ ใช่ครับ หมายถึงว่ารายได้ อันนี้ของผู้ขายนะ ของผู้ขาย ในส่วนผู้ขายเพราะว่า
ได้ไปแล้วใบละหกสิบเขากั้นเขากันของเขา อ่าใบใบละเจ็ดสิบเขาได้ ของเขาไปแล้ว ใบละเจ็ดสิบเขาได้ไป อยู่แล้ว ต่องวดก็คือก็คือร้อยล้านก็คือเจ็ด เจ็ดพันล้านถูกไหมครับ เจ็ดพันล้านต่องวดเนี่ยครับ ก็กันส่วนหนึ่งเป็นเงินรางวัลเขาก็มีกำหนดชัดเจนว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินรางวัลกี่เปอร์เซ็นต์เป็นค่าบริหารจัดการ แล้วเขาก็กันส่วนหนึ่งเป็นเงินรางวัล
เป็นสำหรับคืนให้กับทางเข้าคลังอะไรอย่างนี้ฮะ
แต่ว่าไอ้เงินที่มันจะมาหมุนหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
ในซีกของผู้ที่ได้โควต้าไป ขาย จริงเนี่ย ใช่ ครับเนี่ย

อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าถ้า สองพัน ล้านเนี่ย

เพราะในความเป็นจริงเนี่ยไม่ได้ถูกขายที่ แปดสิบ บาท
มันถูกขายที่ เก้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทด้วยซ้ำไป

เพราะฉะนั้นก็ถ้าเราจะแก้ปัญหาเรื่องไอ้สลากขายเกินราคา
เราก็ต้องแก้ปัญหาที่การรวมชุด
และถ้าเกิดจะแก้เรื่องการรวมชุดก็ต้องกลับมาที่ว่า

ก็แปลว่าผู้ซื้อเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อตัวเลขที่ตัวเองต้องการได้

แอปเป่าตังก็ส่วนหนึ่งแต่เอ่อมันก็ไม่ได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์
เพราะในบางครั้งเนี่ย ผู้ซื้อเนี่ยอยากจะซื้อเลขตัวนี้
แต่เลขตัวนี้มันหมดแล้วมันไม่มีแล้ว
ความหมายผมคือถ้าเกิดสมมุติคุณภาคภูมิอยากจะซื้อ
สมมุตินะฮะสมมุติตัวเลขท้ายสามสามเนี่ยคุณภาคภูมิอยากซื้อกี่ใบก็ได้
ผมอยากซื้อสามสามสามก็ได้มีคนอื่นอยากจะซื้อสามสามอีกร้อยคนสองร้อยคน
ก็ไม่มีหมดก็คือสามารถเลือกซื้อสามสามสามลงท้ายได้สามสามได้
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมันก็จะต้องถ้าเกิดเป็นเหตุการณ์นั้น
ก็แปลว่า คุณภาคภูมิมันจะไม่มีการไปรวมชุดถูกไหมฮะ
ถ้าสมมุติเราต้องการตัวเลขที่ สามสิบสาม แต่ว่าเราไปซื้อ
ณปัจจุบันเราอาจไปซื้อแล้วบอกมันไม่มีแล้ว
เพราะเขาเอาไปรวมชุดหมด อันนี้ผมยกเป็นตัวอย่างนะครับ
เราก็จำเป็นที่ถ้าเราอยากได้มากก็จำเป็นต้องซื้อที่มันที่เขารวมชุด
ซึ่งมันก็จะเป็นราคาที่สูงกว่าเมื่อคิดต่อใบว่า แปดสิบ บาท
ใช่ไหมครับเพราะจะรวมชุดเป็นสามใบบ้างห้าใบบ้างสิบใบบ้างอะไรก็สุดแท้แต่
แต่ถ้าสมมุติเราสามารถเลือกเลขของเราเองได้
นั่นก็แปลว่าต่อให้คุณรวมชุดก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร
เพราะว่าเราสามารถไปเลือกซื้อเลขสามสามสามที่เราต้องการได้
แต่อาจารย์บอกว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้แก้ไขก็คือเรื่องของ
เงินหมุนเวียนไอ้ตรงเดือนละสองพันล้าน
อาจารย์บอกมันไม่ได้อยู่ในระบบเศรษฐกิจจริง
เพราะว่ามันกลายเป็นว่ามันไปกระจุกตัว
เพราะมันเป็นคืออย่างนี้ฮะทุกทุกวันนี้เนี่ย
สาเหตุหลักของการที่สลากถูกขายเกินราคาเนี่ย
เนื่องจากว่าสลากเนี่ยถูกเอาไปรวมชุด
คำว่ารวมชุดคือตัวเลขเหมือนกัน นะฮะ
แล้วพอเวลาขายถ้าคุณภาคภูมิจะเห็นเนี่ย
ก็จะมีแบบรวมสามใบบ้างห้าใบบ้างสิบใบบ้าง
สำหรับทั้ง หก หลักที่เหมือนกัน
นั่นก็คือพอมาและในสมมุติสามใบเนี่ย
แทนที่จะขาย สองร้อยสี่สิบ บาทถูกไหมครับ
เขาก็ไปขาย เท่าไหร่ฮะสามร้อยบาทบ้างสี่ร้อยบาทบ้างห้าร้อยบาทบ้าง

ถ้ามาคิดต่อไปก็คือถูกขายเกินราคานั่นเอง

สามารถเลือกตัวเลขที่ตัวเองต้องการซื้อได้

เขาก็ได้ตัวเลขที่เขาต้องการ รวมชุดมาก็ไม่ได้จูงใจ
ทำให้เขาอยากจะได้ ถูกไหมครับ คุณจะรวมชุด ห้า ใบ สิบ ใบก็ไม่มีประโยชน์
เพราะเขาก็สามารถซื้อได้ตัวเลขที่เราต้องการสองใบสามใบสี่ใบ
ตามที่เขาต้องการ มันก็จะถูกขายอยู่ที่ แปดสิบ บาท ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวผมมาคุยด้วยต่อ มีมีในสาย เจ๊ฮัทนะฮะ
เป็น แม่ค้าลอตเตอรี่นะครับอยู่ในสายกับผมนะฮะสวัสดีครับเจ๊ฮัทครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเป็นยังไงบ้างฮะสบายดีไหมเนี่ย
อ่าตอนนี้ก็อ่าสิทธิ์ของฮัทก็ยังอยู่ปกติค่ะเพราะว่าฮัทก็ทำตามกฎตามระเบียบของกองอยู่เนาะ
กกไปกดอะไรที่ตู้ทันเขานะ อ๋อทันค่ะทันทันอยู่ทันอยู่
เคยมาคุยกันเป็นยังไงบ้างงวดหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาเห็นตัวเลขแล้วมันไปเหมือนกับสิบหกตุลาคม
เหมือนไปห้าตัวรางวัลที่หนึ่งต่างกันแค่เลขหน้าเลขเดียวเนี่ย
ฮัทมองยังไง ก็มีความงงนิดนึงว่ามันตั้งแต่อยู่ขายอาชีพนี้มาไม่เคยเจอ
ไอ้สามตัวหลังเหมือนกันอ่าเนี้ยยังมีบ้าง
แต่พอไอ้ห้าหลักเหมือนกันเนี่ยเพิ่งครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ อ่างงเลยเหรอ
งงงงนิดนึง งงแล้วยังไงต่อ งงแล้วคิดมากไหม งง มัน
เราก็ได้แต่งงในโลกในในความคิดของเราส่วนตัวแค่นั้นเองค่ะ อืมคือ
คือขั้นตอนในการออกของเขาดูแล้วเขาก็ถ่ายทอดสดทางทีวีนะมันก็ยากนะ
ยุบยับยุบยับทุกขั้นตอนมีคณะกรรมการเยอะแยะไปหมดอะ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ แล้วแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบ ใช่ไหม ซึ่ง
โอ้ยดีจังเลยพอเลขนี้ออกมาปุ๊บโอ้ยคนถูกในในระบบดิจิตอลสิบใบหกสิบ
ล้านบาท ก็ก็แน่นอนทุกงวดมันก็ต้องมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่แล้ว
ไม่ใช่เหรอเจ๊ฮัท มีค่ะแต่รู้สึกว่ารอบนี้จะถูกเยอะมาก
สิบใบเลยนะหกสิบล้านบาทในระบบดิจิตอล คนเดียวอะเหรอ ใช่ค่ะ
ไม่ไม่เคยมีคนเดียวถูกสิบสิบใบเลยเหรอ อ่าถ้าพูดถึงในในในอดีต
เรื่องการรวมสลากวงสลากไปเนี่ยมี แต่พอดีว่าในดิจิตอลเนี่ยตั้งแต่
เขาเปิดขายมาไม่กี่งวดเนี่ยเพิ่งจะมีรอบนี้มั้งที่ว่าถูกคนเดียว
สิบใบ ถ้าข้อมูลทำไม่ผิดนะเขาคิดว่าไม่ผิดเพราะว่าเขา
ก็ติดตามมาอยู่เหมือนกัน อ่าแล้วแล้วทำไมเขาเขาถูกสิบใบในระบบ
ดิจิตอลแล้วทำไมฮะ อ๋อไม่ดีก็ดีแล้วค่ะเพราะว่ามันก็จะ
กลายเป็นเหมือนเป็นว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นชักจูเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นแรงจูงใจให้คนเข้าไปซื้อในระบบ
ดิจิตอลเยอะขึ้น อ่าเพราะรางวัลที่หนึ่งอะอยู่ในดิจิตอล อ่า
ก็เยอะอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดิจิตอลนี่หมายถึงที่ไหน
อ่าของสำนักงานสลากนะคะอ่าแอปเป่าตังค์ค่ะ
ก็ก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งในแอปเป่าตังค์เยอะ ค่ะใช่ค่ะ
แล้วแล้วยังไงเจ๊ฮัทหมายถึงยังไง อ่ามันก็ถือว่าเป็นการโฆษณาในตัว
มันคือมันก็เหมือนการโฆษณาการตลาด ให้ระบบแอปเป่าตังเขาในตัวหรือเปล่า
อันนี้ก็แค่ สงสัย อ๋อคือพอคนไปถูกที่เป๋าตังค์เยอะ
คนก็จะไปซื้อทางเป๋าตังค์ อ่าใช่ค่ะมันก็เป็นมันก็มันก็เป็นแค่ความสงสัยอะนะ
เพราะเรามีสิทธิ์สงสัยเนอะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาซื้อหวยใบจากเจ๊ฮัทแล้วแหม
จะถูกหรือเอาไปซื้อเป๋าตังค์ดีกว่าอย่างนี้เหรอจ๊ะ ใช่ใช่ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ อ่า
เจ๊ฮัทแล้วเป็นยังไงบ้างเนี่ย รางวัลที่หนึ่งของเจ๊ฮัทเองมีคนมาซื้อแล้วถูกบ้างไหม
อ่าเมื่อตอนเมื่อในอดีตเคยมีค่ะเคยมีแล้วตอนนั้นรู้สึกว่าจะถูกอยู่ใบหนึ่งมั้ง
แล้วแล้วล่าสุดนี้ที่เรามาคุยกันแล้วการแก้ไขปัญหาต่าง
ตอนนี้ยังไม่ได้รับการแก้ไขใดๆเลยค่ะพวกเราก็ปรับตัวกันไปให้มันอยู่ให้ได้ตามสถานการณ์ที่เราได้รับกันมา
ยังไม่พอใช่ไหมตอนนี้จำนวนผู้ได้โคต้ากับกับหวยเล่มที่ได้มา
ทำไปทำมาก็จะมีนโยบายตอนนี้คือเป็นแค่นโยบายแต่ยังไม่ได้ทำเนอะ
จะออกมาแรนดอมบ้างแหละอะไรบ้างแหละเพื่อไม่ให้ไปตีกันหน้าตู้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ที่เขาเขาเสนอความคิดกันมาอะไรประมาณนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็คือจำนวนสัดส่วนก็ยังเหมือนเดิมก็ยังไม่พอเหมือนเดิม
ยังไม่พอเหมือนเดิมแล้วก็จะมีเรียกเพิ่มไปอีก
สองพันลายมั้งคะ อืม ก็หนึ่งหนึ่งล้านใบหนึ่งล้านใบเดี๋ยวจะเพิ่มอีกหนึ่งล้านใบหรือยังไง เรียกเพิ่มอะไร เพิ่มไปที่

ใช่ค่ะใช่ใช่เขาเรียกให้ไปทำสัญญาเพิ่มแล้วค่ะ อ่าอ่าเดี๋ยว

วันนี้โทรมาขอถามว่าเออแปลกใจหรือว่างุนงงอะไรยังไงบ้าง
ฮัทก็เลยบอกงงนิดหน่อยเรื่องรางวัลที่หนึ่งเลข ห้าตัว เหมือนกัน งง งงนิดหน่อย
ใช้คำว่านิดหน่อยก็ไม่ได้ต้องใช้คำว่าเยอะแหละแต่มันก็ได้แต่งงกับแต่เราทำอะไรไม่ได้ไง มัน

มันก็ออกได้นั่นแหละนะนักสถิติเขาบอกอย่างนี้ ใช่ใช่ใช่ใช่สี่พันปีมีครั้งตามนักนักวิเคราะห์ที่เขาสถิติ

อ่าขอบคุณนะครับเจ๊ฮัทครับ ครับ ครับครับขอบคุณครับ เราโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ อ่านี่แม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาล ค่ะสวัสดีค่ะ
เขามีปัญหาอยู่คือเขาได้เขาได้โคต้า

ทีนี้มันก็เลยทำให้ยอดของพวกเขาเนี่ยน้อยลงไปอยู่ที่เป๋าตังค์

จะถามเรื่องหวยใต้ดินถ้าเกิดขึ้นมาอยู่บนดินเนี่ย
เงินในระบบของหวยใต้ดิน ถ้าขึ้นมาอยู่บนดินเนี่ย
มันจะมากน้อยขนาดไหนแล้วมันจะดีไหม

เดี๋ยวสักครู่กลับมานะครับท่านผู้ชมครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ

อาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยโคศก
คณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล

ความจริงอาจารย์ก็ออกมาให้ข้อมูลไปแล้วล่ะนะครับ
หลังจากสลากวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ครับอาจารย์ธนวัฒน์ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ ครับแหมก็คงต้องเรียนถามอีกสักรอบแล้วฮะอาจารย์ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาตัวเลขที่เหมือนสิบหกตุลาคมรางวัลที่หนึ่งเหมือนไปห้าตัว ยืนยันว่ามันก็เป็นเรื่องของสถิติโดยทั่วไปนั่นแหละใช่ไหมฮะอาจารย์
ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของสถิตินะครับ แล้วก็แต่โอกาสเกิดเนี่ยมันคือเลขอะไรมันก็ออกได้หมดนะครับ
แต่ว่าการให้ออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็ถ้าบอกว่าตามหลักการมันคือหนึ่งในหนึ่งในล้านล้านครั้งนะครับ
มันออกยากนะยากมาก นะครับตอนนั้นก็ยืนยันนะครับว่าเป็นการออกเป็นไปตามปกติ
แต่ผมต้องยืนยันก่อนเดี๋ยวหลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะก็อย่างนี้ก็พูดได้ง่ายๆสิ
คือเราต้องบอกก่อนนะครับกระบวนการการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
จะมีประธานกรรมการมีกรรมการออกรางวัล ทุกคนจะตรวจอุปกรณ์
การตรวจอุปกรณ์เนี่ยมีการถ่ายเรียกว่าอัดเป็น วี ที อาร์ ไว้นะครับ
เขาดูกระบวนการทุกอย่างเนี่ยมันมีความโปร่งใสไม่มีข้อขัด
ขัดข้องขัดแย้ง แล้วก็การถ่ายทอดสดเนี่ยผมเชื่อว่า
คือมันเป็นกลไกที่มันไม่ได้มีสิ่งผิดปกติอะครับ แล้วก็ลูกบอลเอง
มันก็จะเป็นลูกบอลพลาสติกมีการตรวจอุปกรณ์ไม่มีโลหะ

หลายคนก็เลยรู้สึกแหมมันแปลกนะ

ก็เลยมีข้อที่อาจจะไม่สบายใจหรือว่ามีข้อสงสัย

ทุกงวดเราตรวจสอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องยืนยันนะครับว่า
เป็นการออกและเกิดขึ้นโดยความบังเอิญจริงครับ
ครับไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนวิธีการ
เรานี่ก็เห็นบอกก็โอ้โหถือว่ามีขั้นตอนที่เยอะกว่าอีก

หนึ่งเนี่ยประเทศต่างประเทศในตะวันตกเนี่ยนะครับ
หรือแม้ทั้งประเทศเพื่อนบ้านเราทางใต้เนี่ย
ยกก็ได้เช่นมาเลเซียหรือฝรั่งเศสเนี่ย
ออกออกในใช้เวลาสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงฮะ
แต่เราเนี่ยออกสลากเนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมง
แล้วก็รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเราก็มีการ
เรียกว่ามีกรรมการเป็นคนเปิดนะครับ
เป็นคนเปิดเอาลูกบอลออกมามีพนักงานหมุนนะครับ
แล้วก็ท้ายสุดพอได้ลูกบอลหกลูกยังมีการคละเลขอีกนะครับ

มีการจับสลากทุกขั้นตอนคือสุ่มทุกขั้นตอน

กรรมการที่เปิดกับคนคนที่หมุนเนี่ยเป็นคนละคน
กันเพราะฉะนั้นเนี่ยต่างประเทศเนี่ยเขาใช้อิเล็กทรอนิกส์หมดฮะ
แต่ของเราเนี่ยใช้การหมุนโดยใช้พลังงานคนนะครับ

มันจะมีข้อคอรหาว่าล็อกง่ายอีก

แล้วเป็นพลาสติกหมดเนี่ยนะครับ น้ำหนัก

แล้วอุปกรณ์ของเราเนี่ยมันมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ง่าย

ก็จึงยังไม่มีเหตุในการปรับเปลี่ยนเลยนะครับ

อาจารย์ครับทำไมคนชอบไปคิดว่าแหมมีการล็อกเลข
คือคือจริงแล้ว เราก็ไม่รู้จะล็อกไปทำไมหรือเปล่าฮะอาจารย์
ล็อกแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมาหรือว่าจะล็อกไปให้ใครแบบไหนอะไรยังไง
ครับคือจริงๆเนี่ย แต่ว่าจริงๆเราก็ไม่เคยเจอสถิติว่า
เลขท้ายสองตัวเนี่ยออกซ้อนกันสองงวดนะครับ เราไม่เคยเจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอรางวัลที่หนึ่งออกมาเนี่ยแล้วเลขใกล้กันห้าห้าตัวเนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย
มันก็ทำให้คนเนี่ยสงสัยกับข้อกล่าวหาเดิมก็คือการล็อกเลขนะครับ
ผมคงจะบอกว่าการล็อกเลขเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนะครับ
ไม่มีเหตุผลในการที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะได้ประโยชน์หรือแม้กระทั่งรางวัลที่หนึ่งเนี่ย

แต่ว่าถามว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย

เลขท้ายสองตัวเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เลขครับ

แต่ละงวด มันมีเลข ดังแต่ละภาคเนี่ยจากแต่ละสายแต่ละเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ย ยี่สิบ สามสิบเลข
บางทีมันมียี่สิบถึงสามสิบตัวครับ เพราะ อ่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงมันก็ถูกหนึ่งในสาม
ซึ่งยังไงเขาก็หาว่าเขาก็หาว่าล็อกหรือเปล่าอยู่ดีอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับใช่แล้วบางคนที่ให้ข้อมูลมาเนี่ยก็บอกโอ้เลขจากสำนักงานสลากนะ
ซึ่งยืนยันนะครับว่าไม่มีจากสำนักงานสลาก
ตัวคนได้เลยแล้วก็ลงโทษตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
เพราะกระบวนการของการออกสลากมันล็อกไม่ได้อยู่แล้ว
แต่การไปอ้างว่าได้เลขมาจากสำนักงานสลากได้โคต้ามาจากสำนักงานสลากเนี่ย
มันทำให้เกิดการเชื่อถือได้ง่ายแต่จริงแล้วเนี่ยมันมีเลขเนี่ยนะครับ
ประมาณงวดละประมาณยี่สิบถึงสามสิบเลขครับ แล้ว ครับ
แล้วก็บางทีมันเป็นเลขที่มันสอดคล้องกับกระแสสังคม
สอดคล้องกับเหตุการณ์เช่นเลขทะเบียนรถของคนนี้คนนู้นคนนั้นนะครับ
อ่า อ่าไม่เป็นไรฮะสายสายอาจารย์แหมไม่เป็นไร
ขอบพระคุณนะฮะอาจารย์ครับเวลาจะหมดพอดีด้วย
น่าจะช่วงครึ่งปีหน้าที่จะออกมาได้นะครับที่จะเป็นลักษณะของสองตัวสามตัว
อาจารย์วิศนุอาจารย์ก็ศึกษาเรื่องของไอ้เงินหมุนเวียนของหวยใต้ดินอยู่
ครับในระบบของหวยใต้ดินแต่ละงวดเนี่ยเงินเยอะไหมฮะเอ่อเราเคยเอ่อ
ศึกษาต่อปีนะฮะตอนนั้นต่อปีเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ แสนล้านที่หมุนเวียน
ต่อปีนะฮะ ครับ หวยใต้ดินเหรอ ต่อปีสามสี่แสนล้านเหรอ เยอะมากครับ
นี่มันงบประมาณกระทรวงกระทรวงหนึ่งได้เลยนะ โอ้แสดงว่างวดหนึ่งก็ตกสามหมื่นล้านเลยนะ เยอะฮะ
ได้ฮะ เพราะว่า เพราะว่า ใต้ดินเนี่ยมันเอ่อ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง งวดหนึ่งหมื่นกว่าล้าน
จำนวนคนเล่นหวยใต้ดินนี่สูงกว่าสำนักงานสลากมากนะครับ แล้วก็ด้วยเล่นได้ด้วยด้วยวงเงินที่ต่ำมากๆนะครับ
แต่เรากำลังพูดถึงการประเมินของวงเงินที่หมุนเวียนนะฮะ ถ้าถ้าเกิด สำนักงานสลากเขาเอาขึ้นมาอยู่ในระบบ
เหมือนที่บอกว่าจะออกสองตัวสามตัวในช่วงสักกลางปีหน้าน่าจะออกได้เนี่ยอันนี้ดีไหม
คือถ้าเรามองในเรื่องของตัวเงินนะฮะ เอาตัวเงินเป็นหลักนะฮะ
มันก็สมควรที่จะเอาเงินที่อยู่ใต้ระบบขึ้นมาอยู่บนดิน นี่เรากำลังพูดถึงตัวเงิน
เฉพาะตัวเงินอ่าแต่ถ้าเกิดถามว่าโดยภาพรวมมันดีไหมหรือมันยังไงเนี่ย
เราก็ต้องไปดูถึงถึงถึงว่าต้องกลับมาถามว่าเอาขึ้นมาอยู่ในเอ่อ
บนดินเนี่ยสมมุติออกสองตัวสามตัวเนี่ยจะต้องแก้ต้องการแก้อะไร
อืม ถ้าบอกว่าต้องการให้คนจำนวนหนึ่งหันมาเล่นเอ่อสลากบนดิน
ผมคิดว่าอันนี้ก็ก็ตอบโจทย์ได้ เพราะคนจำนวนหนึ่งที่จะหันมา
เพราะมันก็เคยเกิดมาแล้วในยุคของของรัฐบาลท่านชุดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ก็ก็ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเงินจำนวนนึงที่เคยอยู่ใต้ดินก็ขึ้นมาอยู่บนดิน
คนจำนวนหนึ่งที่เคยเล่นใต้ดินก็ขึ้นมาอยู่บนดิน แต่ถ้าบอกว่าจะมี สอง ตัว สาม ตัวแบบเนี้ย
แล้วก็หวยใต้ดินหมดไปไหมมันไม่มีทางหมดไปครับ แต่ใน เหรอฮะ
ทางมุมกลับเนี่ยมันทำให้หวยใต้ดินเนี่ยกลับยืนอยู่ได้ด้วยซ้ำไป

โดยปกติเนี่ยสมมุติว่าถ้าไม่มี สอง ตัว สาม ตัวก็คือไม่มีถูกกฎหมายว่างั้นเถอะ
ถูกกฎหมายก็มีสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียวนี่แหละเหมือนปัจจุบัน
คนที่เล่นหวยใต้ดินเนี่ยถ้าเป็นเลขเลขเด็ดเลขดังเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาขอจ่ายแค่ครึ่งหนึ่ง
ถูกไหมครับถ้าถูกเนี่ยจะจ่ายแค่ครึ่งหนึ่งเพราะเลขมันดัง
เพราะเลขมันดังแล้วเขาก็หมายถึงเจ้ามือหวยเนี่ยเขาก็กลัว ว่าถ้าเกิดถูกกันขึ้นมาเยอะๆเนี่ยเขาก็อาจจะล้มได้ใช่ไหมฮะ
เขาก็จะบอกเขาจะอั้นครึ่งหนึ่งหรือบางทีเขาไปบอกไม่รับแล้วเต็มแล้วเลขเต็มแล้วอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดพอมี สอง ตัว สาม ตัว คือมีของถูกกฎหมายเนี่ยไอความเสี่ยงของเขาที่เขาจะรับเนี่ยเขาก็ผ่องถ่ายกลับไปที่ที่ซื้อของถูกกฎหมายได้ไงครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะรับได้เต็มที่ แล้วเขาก็จะจ่ายได้เต็มที่ ถูกไหมครับทำให้ทำให้การธุรกิจของเขาอะมันสามารถยืนอยู่ต่อไปได้ซ้ำไป อืมมีคนมาช่วยกัน

คุณภาคภูมิถามว่าดีหรือไม่ดีมันก็ผมถึงบอกว่าถ้าพูดถึงตัวเงินน่ะโอเคเงินมันขึ้นมาแน่
คนจำนวนหนึ่งที่เคยเล่นใต้ดินขึ้นมาเล่นบนดินแน่เพราะความมั่นใจเขาเขา
แต่ก็จะต้องแต่ก็จะบอกว่าถ้าเอิดแล้วหวยใต้ดินทำไมยังไม่หมดไปมันไม่หมดอยู่แล้ว
แล้วมันจะทำให้หวยใต้ดินธุรกิจหวยใต้ดินมันแข็งแกร่งขึ้นด้วย
เดี๋ยวโอกาสหน้าคงต้องเชิญมาคุยเพราะว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ที่วางระบบเอาไว้เนี่ย
คาดว่าปีหน้าน่าจะมีความชัดเจนซึ่งตรงนี้อาจารย์ก็ยังศึกษาตรงนี้อยู่

วันนี้ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิษณุวงศ์สินสิริกุลนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งกลับมาพบกันใหม่นะฮะสวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี